เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ดอนเมืองนี่แหละครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่า
พบศพผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในรถยนต์นะฮะ
รถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่ซอยช่างอากาศอุทิศสามนะครับ
อยู่หลังสำนักงานเขตดอนเมืองเนี่ยฮะคันนี้นะครับ ค่ะ
แล้วสภาพการเสียชีวิตของคนที่อยู่ในรถเนี่ยก็คือ
ใช้เข็มขัดนิรภัยในรถผูกคอตายผูกคอแล้วก็ขึงตัวเองออกมา
ดึงมาเนี่ยฮะลักษณะ เหมือนกับนั่งยองนิดเนี่ยนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับในที่เกิดเหตุก็ในรถยนต์คันนี้นะครับ
มียาน้ำไม่ทราบชนิดอยู่หนึ่งขวดที่กินเกือบหมดขวดนะฮะ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับได้รับแจ้งวันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูนะครับ
รถคันนี้จอดอยู่ที่ซอยช่างอากาศอุทิศสามใกล้ๆสำนักงานเขตดอนเมืองนะฮะ
อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ตอนที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นะครับ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่จุดเกิดเหตุ เป็นภรรยาของผู้ตายฮะ
ชื่อว่านางสาวสุพัตราจันทวงศ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เนี่ยฮะเธอก็หลังจากได้รับแจ้งก็รีบมาดูครับพบว่าสามีเสียชีวิตอยู่ในรถ
ก็ร้องไห้แล้วฮะด้วยความโศกเศร้า

ผู้ที่เขาให้ข้อมูลอยู่หลายคนนะครับ
คุณจิรายุบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุด้วย
ไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์ก่อนนะครับ
ซึ่งเขาอยู่แถวนั้นเล่าว่าเมื่อหกโมงเช้าวันนี้
ออกมาเปิดร้านกาแฟค่ะนะฮะนี่ฮะเจ้าของร้านกาแฟนะครับ
เขาก็เห็นเหตุการณ์เขาเห็นว่ารถเก๋งคันสีขาวจอดทิ้งอยู่หน้าร้าน
ก็แปลกใจว่าเอ๊ะรถคันนี้คือถ้าจะจอดเนี่ย
ลักษณะจอดก็ไม่ได้จอดชิดไหลทางนะฮะแล้วจอดรถแบบไม่ตรงด้วย
ทีแรกคิดว่าสงสัยจะเมา อาจจะเมามาหรือเปล่าเมื่อคืน
แล้วก็มาขับจอดแบบนี้หรือไม่ก็รถเสีย
แต่ทีนี้พอเช้าหกโมงเช้า รถเริ่มติดฮะในซอยรถติด
รถเก่งคันนี้ขวางอยู่อย่างเงี้ยมันติดไงเขาก็เดินไปดูนะครับ
พอเดินไปดูที่รถปรากฏว่าตอนนั้นมีวินจักรยานยนต์รับจ้าง
เดินวนเวียนวนเวียนอยู่แถวรถ ก็เลยถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
วินจอยอตอบกลับมาว่าก็มาดูเองก็แล้วกันนะครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปแตะต้องรถนะ
เจ้าของร้านกาแฟหญิงสาวคนนี้เธอก็ดูผ่านกระจกด้านหลัง
คนขับมองเข้าไปพบว่ามีผู้ชายที่อยู่ในรถ
เข็มขัดนิรภัยของรถรัดคอตัวเองแล้วโน้มตัวมาทางด้านหน้า
ลักษณะเหมือนกับยืนยืนย่อตัว ทิ้งน้ำหนักมาที่ด้านหน้า
เพื่อให้เข็มขัดนิรภัยเนี่ยรัดคอตัวเอง
ก็เลยเดินไปดูกันก็มีหนูกับพี่ลูกค้าเดินไปดู
แล้วก็ไปเจอพี่วินเขายืนวนอยู่รอบรถอยู่แล้ว
แต่เขาตอนแรกเขายังไม่ได้บอกหนูว่ามีอะไรนะเขาก็เดินวน
แล้วเขาก็บอกหนูว่าอย่าจับรถให้ดูเอาแต่อย่าจับรถ
ก็เลยส่องดูก็เห็นพี่เขานอนอยู่เบาะหลัง
ใช้ใช้เบลต์อะค่ะฟิล์มมันมืดอะพี่แต่ก็เห็นแค่ว่าเขา คว่ำหน้าไอ้นี่แล้วอะก็
น่าจะเสียแล้วอะอยู่ในรถอะค่ะ
แต่ว่ารถไม่ได้ล็อก
คือสามารถเปิดแต่หนูก็ไม่ได้เปิดนะแต่ตำรวจมาเขาก็เปิดได้เลย
แต่รถจะไม่ได้ล็อกแล้วก็กุญแจก็ไม่ได้เสียบ
กุญแจอยู่กับตรงข้างฝั่งคนนั่งค่ะคือเขาถอดออกแล้วก็ไม่ได้ล็อกรถ
ส่วนภรรยาของผู้ตายนะครับ ก็โศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าไม่คิดว่าสามีจะคิดสั้นแบบนี้ เธอก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวเย็นวันนี้
ถ้าลูกกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยจะบอกลูกยังไงว่าพ่อไม่อยู่แล้ว
เพราะว่าลูกชายเนี่ยติดพ่อมากนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่พบศพนะครับ
แม่ยายของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเป็นคนจังหวัดสุโขทัยนะครับ
แต่งงานกับลูกสาวมาเก้าปีแล้วมีลูกชายหนึ่งคนอายุเจ็ดขวบ
มาทำงานเป็นคนขับรถเทลเลอร์ได้แปดปี
ปกติหลังจากทำงานเสร็จทุกวันลูกเขยก็จะชอบกินเหล้าก่อนกลับบ้านนะฮะ
ลูกสาวก็จะบ่นอยู่นะครับแต่ก็แค่บ่นนะฮะ
ไม่เคยถึงขั้นเถียงหรือว่าทะเลาะวิวาสอะไรกัน
อาจจะมีขึ้นเสียงกันบ้างบางครั้งแต่ไม่ถึงขั้นทุบตีทำร้ายกัน
เพราะว่าลูกเขยเป็นคนรักครอบครัว
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุรู้ว่าลูกเขยกับลูกสาวเนี่ยมีปากเสียงกันเล็กน้อย
เพราะว่าลูกเขยไปกินเหล้ามาก่อนเข้าบ้าน
แล้วลูกเขยก็ลักษณะเหมือนน้อยใจขับรถออกจากบ้านไป
ภรรยากับแม่ยายก็โทรหาทั้งคืนแต่ไม่รับสายครับ
แปดโมงเช้าวันนี้ตำรวจโทรมาแจ้งว่าพบเป็นศพเสียชีวิตแล้ว

มันต้องถามคนที่มัน
อยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะทำงานกลางคืนตลอด
ส่วนทางกันตลอดไง

หน่อยมันมีอยู่ผัวเมียเนอะมันก็

แล้วที่ผ่านมาเขามีเรื่องเครียดอะไรไหมครับ
นี่แม่ก็ไม่รู้เรื่องว่าจะเครียดเรื่อง
เพราะมันไม่เคยอู้ฟังเลย

มันละนิดหน่อย
ทางญาติผู้ตายไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
นะครับแต่ว่าตำรวจต้องส่งศพไปชนะสูตร
อย่างละเอียดก่อนว่าสาเหตุการเสียชีวิต
มาจากการ ใช้ เข็มขัดนิรภัยในรถรัด

รื่องของยาน้ำที่พบในรถว่าเป็นยาอะไร
แล้วก็ได้กินเข้าไปหรือเปล่านะครับถ้า
ได้รับศพมาก็จะนำไปประกอบพิธีทาง

กับเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นลักษณะ
ของยากล่อมประสาท แต่เดี๋ยวต้องตรวจ ครับ
สอบเพิ่มเติมอีกทีว่าใช่ไหมนะคะส่วน